สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ข่าวแบนสามสารพิษ
เป็นข่าวใหญ่แซง ข่าวถือครองที่ดินของคุณปารีณาครับ แต่ว่าเราจะต้องติดตาม
เกาะติดเรื่องนี้เพราะ ถ้าข่าวมันเล็กลงข่าวเงียบไป
เรื่องก็จะหายลานก็จะหย่อน มีแฟนๆถามมาเยอะว่าทำไมจึง
ไปเจาะจงจงเกลียดจงชังกับคุณปรินาไม่ใช่หรอกครับ เรื่องนี้
มันเป็นบรรทัดฐานของความถูกต้อง ในสังคมที่ บางทีเราไม่
แน่ใจกับเรื่องการชี้ถูกชี้ผิด เราจะต้องยืนอยู่ข้างความ
ถูกต้อง ไม่ได้จงเกลียดจงชังใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่า
เรื่องของป่าไม้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เป็น
เรื่องที่ทุกคนควรจะลุกขึ้นมาหวงแหนเป็นเรื่องที่ ไม่รู้
ไม่ชี้ไม่ได้ ฉะนั้น วันนี้ที่หยิบมาต่อเพราะอยากจะให้ เรื่องต่อไปนี้ มีคนเอามาไขลาน ทำยังไงให้เจ้าหน้าที่ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ต้องดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง ลานไม่หย่อน วันนี้มีหลาย
หมัดหนักมาอย่างต่อเนื่อง
คุณดำรงพิเดชนั่นเคยเป็นข้าราชการ กรมป่าไม้
ไต่เต้ามาเป็นถึงอธิบดีกรมป่าไม้
ใครก็รู้ว่าคนคนนี้ สู้กับเรื่องการลุกป่า
แล้วตอนหลังมาเป็นหัวหน้าพักตั้งพักการเมือง
ชื่อพรรคทวงคืนผืนป่าเอาตอนหลังมาเปลี่ยนใหม่
เป็นพักรักผืนป่าประเทศไทย
คุณดำรงบอกว่าความพยายาม ที่จะให้ที่ดิน
พบทห้าของปารีณาเข้าไปอยู่ในสปก.
เพื่อจะไม่ต้องดำเนินคดีอาญาเนี่ย
ตามพรบป่าไม้พรบ ป่าสงวนนั้นเนี่ย
ท่านบอกว่าเรื่องปฏิรูปที่ดินต้องเลิกพูดไปได้เลย
เพราะพื้นที่กรมป่าไม้มอบให้สปกร
ถ้าหากยังไม่จัดสรรเป็นที่ดินปฏิรูป

สภาพเป็นพื้นที่ป่าตามกฎหมายป่าไม้
แล้วไม่ได้พูดเฉยนะ ยังยกคดีมาเทียบเคียงว่า
ศาลฎีกาเนี่ยเคยพิพากษากรณีลักษณะอย่างนี้ไว้แล้ว

แล้วท่านก็บอกว่าที่สำคัญในอดีต
ที่ดินป่าสงวนเคยมีผู้ยิ่งใหญ่อดีตรัฐมนตรี
เป็นถึงพลเอกก็ติดคุกมาแล้ว
แล้วตายคาคุกด้วยฉะนั้นขอเตือนว่า
เรื่องคดีป่าไม้ไม่มีใครช่วยใครได้
แล้วจะพากันจมน้ำตายหมด
ตนเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไม่ได้มีอคติกับปารีณาหรือใคร
แต่ว่าในฐานะที่เคยจับกลุ่มมาตั้งแต่เป็นป่าไม้เขตจนเป็นอธิบดี
วันนี้ต้องเลิกพูดเรื่องสอประกอบ
เพราะ พื้นที่ดังกล่าวยังมีสภาพเป็นป่า

ในภาษาเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเรียกว่าใบรับสารภาพ
มีการบุกรุกเสียภาษีดอกย่ามาก่อนประกาศเขตปฏิรูปที่ดิน

วันนี้กรมป่าไม้ต้องไปติดตามจากใบพบทห้า
ที่คุณปรินาแจ้งไว้กับปปช อีก
ว่าที่ดิน หนึ่งพัน ไร่นั้นอยู่ที่ไหน
โดยที่ดินที่พบเวลานี้มีหกร้อยกว่าไร่
ถือว่าเป็นผืนดินติดต่อกัน
แล้วก็ บอกตอนท้ายว่าที่ดินของคุณปารีณาเนี่ย
ไม่ได้มีความซับซ้อนที่ต้องดึงวันแมพมาเกี่ยวข้อง
ดังนั้น เรื่องนี้แนวเส้นป่าสงวนกับสปกมันชัด
แต่คนมองสายตาไม่ดีจึงไปโทษว่าเส้นแนวเขต
ไปดึงเอาวันแวดมาวันแวบมาเกี่ยวข้อง
หากยังไม่มีการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย
ผู้มีอำนาจในกรมป่าไม้เสี่ยงติดคุกสูง
นี่ ดูสิครับ ชัดเจนไหมครับ
ทีนี้ ถ้าชัดเจนอย่างนี้ยังจะมีความพยายามทำให้ที่ดิน
ตกเป็นอยู่ในเขตสปกร เพื่อ จะไม่ ต้องดำเนินคดีอาญา
อ้าวแล้ว แล้วมันจะยังไงล่ะครับ
มันจะถ้าไกลถึงขนาดนั้นกล้ากันถึงขนาดนั้นก็ลองดู
วันนี้เนี่ยมีมุมเปรียบเทียบ
เอามาเทียบเคียงระหว่างชาวบ้านที่ลุกป่า
กับคนที่มีสถานะเป็นเจ้าสัวเป็นนายทุนลุกป่ามันต่างกันยังไง
วันนี้อาจารย์คนหนึ่งชื่อชัยนรงค์ เศษเชื้อ
ชัยนรงค์เศษเชื้อเนี่ยเป็นอาจารย์ สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน
ท่านโพสต์ในเฟซบุ๊กอะ ตัวเล็กท่านอาจจะอ่านไม่ออกแต่ผมอ่านให้ฟัง
ท่านบอกว่าถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาจะได้รับโอกาสแบบนี้ไหมล่ะ
ตอนปฏิบัติกับชาวบ้านมีทั้งลวงชาวบ้านทั้งหมู่บ้านว่า
เอาไปเป็นหลักฐานดำเนินคดี เพื่อเอาชาวบ้านเข้าคุกให้ได้
จนชาวบ้านติดคุกกันระนาว เช่นที่บ้านจัดระเบียบอำเภอภูพาน
จังหวัดสกลนคร หรือการมี การบีบบังคับข่มขู่
ให้ยอมรับสารภาพว่าบุกรุก แล้วให้เซ็นคืนที่ดิน
เพื่อนำไปเป็นหลักฐานจับชาวบ้านขังคุก ดังกรณีของอุทยานแห่งชาติ
ที่ไซทองชัยภูมิ บางกรณีสนธิกำลังกันบังคับอพยพเผาบ้านเรือน
เช่นกรณีของ กะเหลี่ยงที่แก่งกระจานอันนี้เรื่องของปู่คอดี้
ผมสรุปได้แค่ว่าการปฏิบัติการของรัฐ กรณีป่าไม้ที่ดิน
คือการที่รัฐก่ออาชญากรรมกับคนจนและคนจนไม่มีโอกาสจะร้องขอความเป็นธรรม
นอกจากเดินเข้าคุกถูกยึดที่ดินถูกโค่นยางพาราถูกเผาบ้าน
แล้วบังคับให้อพยพ นี่เห็นไหมฮะ อาจารย์คนนี้เนี่ย โพสต์ชัดเลย
แล้วยังไงล่ะครับอ้าวถ้าดูอีกมุมหนึ่ง มุมของวีระสมความคิด
ที่บอกพาดหัวข่าววันนี้วีระสมความคิดลุยยื่นกรรมธิการปปชสอบเนี่ย

เพราะคุณวีระบอกว่าที่ร้อยเอกธรรมนัฏไปสั่งกรมป่าไม้
และสปก ให้ไประวัดรังวัดพื้นที่ใหม่อีกครั้งนี่
ก็ขอให้ทำให้ดีทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าวัดแล้วกลายเป็นพื้นที่
สปก.ตามที่มีคนอยากให้เป็น คิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ถ้าหากใช้อำนาจโดยมิชอบก็เตรียมรับผลกระทำ
อย่าคิดว่าเป็นรัฐมนตรีแล้วจะไม่มีใครทำอะไรได้
เป็นรัฐมนตรีอย่าคิดว่าจะไม่ติดคุก
แล้วคุณวีระก็ยังบอกว่าขณะนี้ พนักงานสืบสวนคดีนี้
รู้สึกอึดอัด เพราะมีข่าวว่าจะมีการแทรกแซง
จากผู้บังคับบัญชาระดับสูง อย่าลืมนะครับว่า
คุณวีระเนี่ยเขาเดินทางไปที่จอมบึง
ราชบุรี เขาไปมาแล้วครับเขาไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้ว
แล้วตำรวจก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ตำรวจชั้นผู้น้อย
ที่ทำหน้าที่เนี่ยเขาอึดอัด
ฉะนั้นสิ่งที่คุณวีระเอามาบอก ก็จะต้องคิดกันต่อว่า
ทำยังไงเรื่องนี้ ตำรวจถึงจะทำงานอย่างตรงไปตรงมา
ฉะนั้นสรุปว่า วันนี้ การถือครองที่ดินของคุณปารีณาเนี่ย
มีข่าวสามมุมผมเรียงลำดับให้ฟัง
เมื่อวาน หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พาดหัวว่า แห่อุ้มที่ดินปารีณา
ในเนื้อข่าว นำเสนอว่าคนนั้นคนนี้
พยายามจะบอกว่าที่ดินที่บุกลุก
ไม่ใช่ที่ดินบุกลุกป่าไม้ไม่ใช่อุทยานแห่งชาติ
ไม่ใช่ป่าสงวนแต่เป็นเรื่องที่ดินของสปกรล้วน
ล้วนเพื่อจะไม่ต้องเจอดำเนินคดีอาญา
นั่นข่าวของไทยรัฐเมื่อวานพอมาถึงวันนี้
มีคนออกมาเตือน ใครอุ้มก็ติดคุก
ไม่ว่าจะดำรงพิเดชหรือวีระสมความคิดออกมาเตือน
แล้วพอสองคนนี้ออกมาเตือนข่าวที่ตีขนาดกันมาก็คือว่า
บิ๊กป้อมปัดช่วยฟาร์มไก่ปารีณาเห็นไหมฮะ
เมื่อวานบอกแห่อุ้มปารีนามีคนออกมาเตือนสองคน
ใครอุ้มคนนั้นก็ติดคุกมีตัวอย่างมาแล้ว
ระดับผลเอกติดคุกในตารางเรื่องคดีป่า
ตอนผมทำข่าวอยู่ในตอนนั้น แล้วก็มาปิดท้ายว่า
บิ๊กป้อม ปัดช่วยฟาร์มไก่ปารีณา
ทั้งบริบท ทั้งสามช่วงนี้
ต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าตกลงจะลงเอยยังไง
ใครจะช่วยใครได้ยังไง คอยดูกันต่อไป
แต่ว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปเฉยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ตามนี้แล้วลองดูสิครับ
คือสังคมจับตามองหนักอยู่นะเรื่องนี้
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
ลานจะได้ไม่หย่อนนะฮะก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับเรื่องนี้เลยนะครับ